คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้มาตอกย้ำความเป็นซุปตาตลอดการเบอร์หนึ่งของเมืองไทยกันหน่อยนะคะ
สำหรับสาวอ้ำพัชราภางานไหนงานนั้นอีเวนท์ที่ไหนห้างนี่แตกแน่นอนทุกที่เลย

การปรากฏตัวแต่ละครั้งประทับใจมาก
ต้องแล้วแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะบินไปพบปะพี่น้องที่สปปลาวในงานอีเวนต์งานหนึ่ง
โอ้โหคุณผู้ชมดูจากภาพแน่นไหมห้างแตกไม่แพ้กันค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับชาวลาวเนี่ยแห่กันมาต้อนรับซุปตาสาวคนสวยจากเมืองไทยกันแน่นขนาดไปหมดเลย
ไม่ใช่แค่อยู่ร่วมในงานนะคะแต่ว่ายังพากันมาส่งถึงรถเลยนะเกาะกระ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปที่ผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยโพสต์ว่านี่แหละความสุขของแม่อ้ำค่ะ
โอ้ย อย่าบอกว่าไม่เยอะตรงนี้ข้างในเขาไม่เป็นพิธีการเฉยๆเองขอโทษ อุ้ย เปิดไม่เป็นอะสิ เปิด ได้เป็น เปิดนะคะเขาเพิ่ม ของรถ น้องอ้ำเปิดกระจกทักทายใน ฟ้า หรือเปิดไม่ได้ใช่ ไหม เปิดดิ ดูสิขาว โอ้ย
ขับรถดีๆนะครับพี่ระวัง

นะ
โอ้ย อย่าบอกว่าไม่เยอะแค่ข้างในเขาไม่เป็นวิธีการเฉยๆเอง

ก็เป็นความน่ารักของพี่อ้ำที่เราได้เห็นกัน
ชาวไทยรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะคะ

นอกจากความน่ารักแล้วความสวยของชีก็ไม่มีวันสาง
เห็นแต่ละลุคที่ชีปรากฏตัวไม่ว่าจะในบ้านเราหรือประเทศเพื่อนบ้าน
คือสวยสตรองมากเหมาะแล้วที่จะเป็นซุปตานัมเบอร์วันจริง